ช่วงนี้โอ้โหติดตามข่าวไหนก็ต้องฟังนิดนึงค่ะ
เพราะว่าข่าวลือเนี่ยมันระบาดหนักเฟคนิวเยอะมากค่ะล่าสุดนะคะ
แขวนคอเสียชีวิตที่จังหวัดเชียงใหม่
น้องผู้สื่อ ข่าวที่นู่นน่ะส่งมาถามพี่แจ๊กกะลีนที่นี่ตกอกตกใจกันหมดนะคะ แล้วก็บันเทิงไทยรัฐของเรารีบโทรเช็คผู้จัดการส่วนตัวค่ะ บอกว่าข่าวนี้มั่วสุดๆค่ะ น้องทอยเนี่ยนี่เราเพิ่งเจอหรือเปล่า ค่ะค่ะ
ที่กรุงเทพมหานครค่ะตอนนี้เนี่ยน้องอยู่ในช่วงของพักงานนะคะสองเดือน
นางนอนเล่นเกมอยู่บ้านตอนนี้นะคะละลอยอยู่ไหมคุณผู้ชม
ก็อยู่บ้านแถวรามินทาเนี่ยแหละค่ะแถมไม่ได้ไปเชียงใหม่เนี่ยนานมากแล้วนะคะ
สรุปแล้วก็คือเฟคนิวนะคะน้องทอยยังอยู่ปกติดีนะคะ
แล้วก็ไม่ได้แขวนคอตายนะคะไงก็ติดตามข่าวกับบันเทิงไทยรัฐแหละ
ข่าวไหนมั่วหรือว่าชัวร์ไงก็มา confirm กับเราอีกทีแล้วกันนะ
ถูกต้องเอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็ต้องเช็คข่าวสารให้ดีก่อนที่จะแชร์
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีข่าวมั่วข่าวปลอมออกมาให้ได้ติดตามเยอะมาก
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะแชร์ข่าวอ่านสักนิดนึงอ่านให้เยอะขึ้นอีกนิดนึง